รายการนี้ถือว่าทีมจากประเทศไทยนะครับ

แล้วก็มีการท่าเรือด้วยดังนั้นนะครับ

ตัวเลขน่าสนใจรวมถึงเรื่องราวที่เก็บมาฝากกัน
จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ ศึกฟุตบอลโตโย
ต้าพรีเมียร์คัพกำเนิดขึ้นโดยความร่วมมือของสมาคมกีฬาฟุตบอลและโตโยต้าผู้สนับสนุนหลักโดยนำแชมป์จากฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพร่วมแข่งขันกับตัวแทนจากเจลีกประเทศญี่ปุ่นในแต่ละปี ซึ่งจัดการแข่งขันครั้งแรกในปี สองพันสิบ ปัจจุบัน
การแข่งขันรวมทั้งสิ้น หก ครั้ง โดยตลอด หก ครั้งที่ผ่านมาตัวแทนจากสโมสรไทย

ที่สามารถเอาชนะบุรีรัมยูไนเต็ดได้ สอง ต่อ

ส่วนทีมที่ลงเล่นฟุตบอลรายการนี้มากที่สุด

เข้าร่วมการแข่งขันถึงสี่ครั้ง
และคว้าแชมป์ไปครองได้สามครั้ง
ขณะที่ผลการแข่งขันตลอด หก ครั้งที่ผ่านมา
ปรากฏว่าต้องตัดสินด้วยการดวนลูกโทษ
ที่จุดโทษถึง สาม ครั้งในปี สองพันสิบ

จากการดวนลูกโทษที่จุดโทษทั้งสามครั้ง
ส่วนการพลิกแซงกลับมาเอาชนะหลังจากถูกคู่แข่งทำประตูนำไปก่อน
เคยเกิดขึ้นหนึ่งครั้งในฟุตบอลรายการนี้ในปี สองพันสิบ

ขึ้นนำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์
ก่อนที่บุรีรำจะยิงคืนสองประตูรวดจากโกซุนกี

และการยิงสองประตูของโกสุนกี
ทำให้เขาเป็นนักเตะที่ยิงประตูในรายการนี้มากที่สุด
เทียบเท่ากับจุนจิฟูจิโมโตของนาโกย่าแกรมปัสเอท
ที่ยิงสองประตูใส่บุรีรัมย์ในปี สองพัน
อีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจของสโมสรไทยในฟุตบอลรายการนี้คือ

ผู้ที่ทำประตูได้จะเป็นนักฟุตบอลชาวต่างชาติทั้งหมด
และยังไม่เคยมีนักเตะไทยทำประตูได้ในฟุตบอลรายการนี้เลย
พบว่าพวกเขาไม่เคยเอาชนะตัวแทนจากญี่ปุ่นได้ในเกมอย่างเป็นทางการเลย
โดยไม่เคยพ่ายแพ้ในเกมอย่างเป็นทางการ

พวกเขาเอาชนะบุรีรัมย์ได้ในเกมในบ้าน สามต่อศูนย์ และบุกมาเอาชนะ สองต่อ
ร่วมติดตามตำนานบทใหม่ของฟุตบอลรายการนี้
ที่ทั้งสองสโมสรเตรียมจารึกหน้าประวัติศาสตร์อีกครั้ง
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน